อีกหนึ่งเหตุการณ์เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดชลบุรีมีชาวบ้านเนี่ยฮะ
ดำน้ำจะไปหาปลาดำลงไปปรากฏว่าไปเจอรถเก๋งจมอยู่ใต้น้ำค่ะ
นะคะก็แจ้งตำรวจไปตรวจสอบข้างในนั้นมีศพของชายนิรนามอยู่
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานะคะ ครับ
เอาชุดประดาน้ำลงไปตรวจสอบริมอ่างเก็บน้ำตรงประตูชลประธานที่เก้า
ที่บางพระศรีราชาชนบุรีไปค้นหารถเก๋งที่จมอยู่ใต้น้ำ
ก็ใช้เวลาประมาณนึงนะคะพบรถเก๋งคันนี้ค่ะ
โตโยต้าวีออสสีบรอนหมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่วแหวนหกเก้าสองห้า
กรุงเทพมหานครอยู่ห่างจากฝั่งประมาณหกเมตรลึกสามเมตร
นี่คือภาพเมื่อคืนนี้นะคะที่เขาไปกู้รถเก่งคันนี้ขึ้นมา
กันชนด้านหน้าเนี่ยหลุดประตูรถทั้งสี่ด้านเนี่ย
ล็อกหมดเลยนะคะตัวรถมีตะไคร่น้ำเกาะแล้ว
คาดว่าจมมาแล้วหลายวันกู้ภัยก็ยกรถขึ้นมาบนฝั่ง
ในรถเนี่ยพบศพของผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะ
อายุเนี่ยคาดว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สภาพศพก็เรียกว่า
อืดแล้วนะคะเกียร์ของรถอยู่ในตำแหน่งดี
กุญแจเสียบไปทางสตาร์ทรถค่ะแล้วท้ายรถตรวจสอบพบสเก็ตบอร์ดหนึ่งอัน
หมวกกันน็อกหนึ่งใบรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
แต่ว่าไม่มีเอกสารระบุตัวตนก็คาดกันว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบวันนะคะเอ่อพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ตรวจสอบไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายค่ะ
คนที่เขาไปเจอคือนายวิทูลบอกว่าเขาออกมาหาปลา
พอเลิกงานก็ดำน้ำลงไปแล้วพบรถเก๋งจมอยู่
ก็เลยรีบขึ้นมาแจ้งตำรวจตรวจสอบจนกระทั่งพบว่าในในรถเนี่ย

แล้ว แล้วดำน้ำลงไป แล้วไปเจอรถครับผม รอบรอบรอบแรกรอบแรก รอบแรกไม่แน่ใจ แล้วก็รอบสองก็ดำลงไปอีกทีนึง เจอล้อครับ ไปเจออะไรเจอ แล้วทำไงต่อพี่พอเจอล้อ
แล้วทำไมต่อ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาบอกพี่คน แล้ว นะคะตำรวจสภศรีราชาสันนิษฐานค่ะ
บอกว่าตรงนี้เนี่ยที่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นถนนเรียบอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วเป็นทางลงเนินด้วยทางโค้งด้วย
ก็อาจจะทำให้ผู้เสียชีวิตขับรถมาด้วยความเร็วและไม่ชินทาง
ก็เลยพุ่งลงไปในอ่างเก็บน้ำจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
จากการตรวจสอบล่าสุดคุณผู้ชมตอนนี้ทราบแล้วนะคะ
ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครนะคะ
คือนายทัศน์ประสงค์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร
เดี๋ยวก็จะมีการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุ
รวบรวมหลักฐานหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ติดตามญาติ
มาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ